ไปกันที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อยนะคะไปดูศึกสายเลือดมรดกเลือดนะคะ
เลือดจริงจริงเลยนะคะพี่สาวกับพี่เขยค่ะ
เห็นยังมรดกเลือดเพราะอะไรสาเหตุเกิดจากว่า
เนี่ยคุณผู้ชายที่เจ็บตัวคนนี้น้องชายอะค่ะไม่
ยอมรังวัดแบ่งที่ดินสวนยางพาราให้ นี่คือสภาพบาดแผลนะคะ
ผู้ชายคนนี้ที่ได้รับบาดเจ็บชื่อว่านายสุพเชษฐาวังแก้ว
อายุสี่สิบสามปีเป็นชาวอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำนะคะ
ถูกพี่สาวก็คือนางกันนิกาแล้วก็พี่เขยคือนายสุภาชัย
ใช้ท่อนไม้แล้วก็ เสียมเหล็กกระหน่ำตีที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้า
ได้รับบาดเจ็บเย็บกันไปเห็นบอกว่าสักประมาณหกเข็มนะคะ
สุดท้ายตัดสินใจไม่ยอมเจ็บตัวฟรีเจ็บตัวเปล่าค่ะ
ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักสพนดินแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตั้งใจจะเอาผิดกับทั้งพี่สาวแล้วก็พี่เขยด้วย คนเจ็บเล่าบอกว่า
พี่สาวเนี่ยโทรศัพท์มาตามให้ไปทำการรังวัดที่ดิน
สวนยางพาราสิบห้าไร่ที่ดินผืนนี้พ่อทิ้งให้
เพราะว่าพ่อเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตนะคะต้องการที่จะแบ่งที่ดินดังกล่าว
ตัวเขาเองเนี่ยคนเจ็บก็เลยบอกกลับไปที่พี่สาวบอกว่ายังแบ่งให้ไม่ได้
เพราะหลังจากที่พ่อเสียได้มีการทำบันทึกข้อตกลงกันที่ทำการผู้ใหญ่บ้านว่า
ให้แบ่งที่ดินออกเป็นสี่ส่วนเท่ากันเท่ากัน
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ให้คนเจ็บเนี่ยซึ่งเป็นน้องชายคนเล็กเนี่ยเข้าทำประโยชน์แต่เพียงผู้เดียว
พอครบกำหนดแล้วจึงให้พี่สาวทั้งสามคนแบ่งกันทำประโยชน์
และทุกคนก่อนหน้านี้ก็รับทราบกันแล้วไงที่ไปเซ็นรับทราบที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
ครับ แต่พอตัวเขาเองเนี่ยหมายถึงคนเจ็บเนี่ยตอบพี่สาวไปแบบนั้นนะคะ
ทำให้พี่สาวคนที่สามไม่พอใจคว้าไม้มาตีตอนแรกเนี่ย
ตัวคนเจ็บเนี่ยบอกว่ายังเอามือรับไว้ได้ทันนะตอนพี่สาวเอาไม้มาตีเนี่ย
แต่ตอนที่พี่เขยเนี่ยเอาเสียมเหล็กที่นำติดตัวมาเนี่ย
กระดำตีคราวนี้ไม่ทันแล้วค่ะ ได้รับบาดเจ็บแบบนี้นะคะ
จากนั้นพี่สาวคนแรกกับคนที่สองก็เข้ามาห้ามไว้มาหย่าศึกกันนะคะ
ตัวเขาเองรีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปบ้านให้ภรรยาพาไปหาหมอแล้วก็พาไปแจ้งความนะคะ
ก็อยากแบ่งอยากปันให้เป็นสัดส่วนอยากได้ความรู้ความคนนะครับ
พ่อเสียออกมาแล้วก็อยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ผมคิดอย่างนั้น
ทั้งทั้งที่ที่ผ่านมาใครเป็นคนทำ
ก็ผมยี่สิบสามสิบปีก็ผม เสียดอกหญ้า แล้ววัดลางที่อะไรไอ้สี่ปีสำรวจทีก็ผม
ก็มีแต่ผมหมดยี่สิบสามสิบปีก็ผมหมด เสียดอกหญ้าอะไรมีแต่ผมหมด
เสียใจมากครับเสียใจที่สุดเลยพี่น้องกันแท้ครับ สายเลือดเดียวกันด้วย
ที่บอกว่าเสียดอกย่าเนี่ยก็คือภาษีดอกย่านะคะ
เพราะว่าที่ดินทำกินตรงนี้เนี่ยที่กลายเป็นปัญหาเนี่ย
เป็นสวนยางพาราเป็นที่สอบประกอบที่รัฐจัดสรรให้ทำกิน
แล้วใช้ชื่อของพ่อ ในการที่จะไปลงทะเบียนตั้งแต่ตอนแรก
แต่ที่ผ่านมาคนเจ็บก็คือนายสุภเชษฐาเนี่ยบอกว่า
ตัวผมเองเนี่ยดำเนินการเข้าไปดูแลทุกอย่างไม่เคยมีปัญหาอะไร
กระทั่งพ่อเสียตอนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือต้นปีที่ผ่านมา
ก็เริ่มมีปัญหาต่างคนต่างอยากได้อยากจะแบ่งเอาไปเป็นของตัวเอง